ไปดูกันต่อครับในพื้นที่ภาคใต้ครับล่าสุดที่อำเภอสายบุรีมีการประกาศให้ประชาชนในพื้นที่ขนของไว้บนที่สูง
รับมือกับมวลน้ำระลอกใหม่เป็นก้อนใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาในคืนของวันนี้ย้ำว่าเป็นคืนวันนี้นะครับ
แต่ว่าตอนนี้น้ำในพื้นที่ของสายบุรีนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าฝนจะหยุดตกแล้วก็ตาม
ติดตามพร้อมกันจากคุณอริยาโพจารายงานสดมาจากอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีครับ
ค่ะคืนนี้เรามาติดตามสถานการณ์น้ำ
ที่อำเภอสายบุรีนะคะสายบุรีจะเป็นจุดรับน้ำจากทั้งยะลาศรีสาครของนราธิวาสด้วยนะคะ
คืนนี้สี่ทุ่มค่ะปริมาณน้ำทั้งสองจุดนี้นะคะ
ก็จะไหลลงมารวมกันที่นี่ เองค่ะทางผู้บังคับการกรมทหารพราน ก็ลงที่มาเพื่อที่จะประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านนะคะ
ว่าณคืนนี้เราต้องมีการรับมืออย่างไรบ้างซึ่งเราจะพูดคุยนะคะ
กับทางพันเอกภูมิพัฒน์นะคะซึ่งตอนนี้อยู่กับเราแล้ว
คืนนี้น้ำที่จะมาเนี่ยมันก้อนใหญ่แค่ไหนคะ ครับจากการที่เจ้าที่ทหารได้รับการแจ้งเตือนจากกรมชลประทานนะครับ
ว่ามวลน้ำจากยะลาที่อำเภอรามันแล้วก็ทางนราธิวาสนะครับ
ที่ศรีสาครเนี่ยจะไหลรวมกันมาโดย มาลงที่แม่น้ำสายบุรีนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นช่วงปลายน้ำก่อนที่จะไหลออกสู่ทะเลนะครับก็ประมาณสี่ทุ่มคืนนี้ครับ
ก็จะมีความสูงระดับเมตรกว่าถึงเมตรยี่สิบนะครับซึ่งในส่วนของการเตรียมความพร้อมตรงนี้เนี่ย
ทางหน่วยเองเนี่ยได้ร่วมกับทางอำเภอนะครับ
จัดชุดประชาสัมพันธ์ในการแจ้งเตือนแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ในการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างต่างครับ น้ำครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สี่แล้ว
ถูกไหมคะที่น้ำท่วมครับก็ถือว่าตั้งแต่ช่วงเดือนธันวา
ปีห้าเก้าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็มีการท่วมบริเวณดังกล่าวถึงสี่ครั้งแล้วนะครับ
ซึ่งชาวบ้านเองก็ได้มีการเตรียมความพร้อมมามาทุกครั้งนะครับ
ก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการเคลื่อนย้ายสิ่งของแล้วก็ในการอบพยพที่สูงครับ
นี้เรามาทำความเข้าใจกับชาวบ้านในเรื่องของ บ้างแหละแล้วก็การแจ้งเตือนน้ำด้วย
ครับครับก็ยังคงเป็นห่วงในส่วนของ คนชรา ติดเตียงและเด็กเด็กเล็กนะครับ
ซึ่งอาจจะช่วยเหลือตัวเองได้ลำบากนะครับก็ยังคงเฝ้าติดตามเพื่ออำนวยความสะดวก
แล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านั้นในการเคลื่อนย้ายสู่ที่สูงให้ได้รวดเร็วนะครับ
เพราะว่าน้ำมาค่อนข้างจะเร็วนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่างต่างนี้
เราได้เคลื่อนย้ายตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วครับ ขอบคุณค่ะก็ ไม่รบกวนเวลา ขอบคุณค่ะ
ทีนี้เรามาคุยกับปอาวุโสบ้างที่นี่เรามีการเตรียมพร้อม
รับมืออย่างไรกับมวลน้ำที่จะมาคืนนี้คะ
ก็เรามีการประชาสัมพันธ์นะคือของอำเภอนี่มีเครือข่ายอยู่

จะมีการส่งไลน์ซึ่งมีกลุ่มอยู่แต่ละกลุ่มของกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ของบัณฑิตอาสาแล้วก็อิหมามกอติบิลันเนี่ย
เราจะแจ้งไปให้ช่วยประชาสัมพันธ์ที่มัศยิตนะครับ
ช่วงหลังละหมาดครับอย่างตอนนี้เรากำลังที่จะมา
แจ้งเตือนชาวบ้านว่าน้ำจะมาแล้วนะสี่ทุ่มคืนนี้ ครับก็
ก็ได้ได้แจ้งเตือนไปแล้วเมื่อกี้ ช่วงหลังละหมาดนะครับ
น้ำจะมาแล้วในสี่ทุ่มนี้ครับครับ ที่นี่คือจุดที่สูงที่สุดของหมู่บ้าน
ครับ มัสยิดนี่เป็นจุดรวมของชาวบ้านนะจะมาอยู่ส่วนมากจะเป็นที่สูงครับ
เราทำอยู่ไว้ครับ กังวลใจไหมคะว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนี้
กังวลใจให้กังวลใจกลัวว่าพี่น้องจะลำบาก
การทำมาหากินสัตว์เลี้ยงต่างนี่ก็ คราวที่แล้วก็ตายไปหลายตัวครับ
ครับครับ โอเคค่ะเดี๋ยวไปบอกชาวบ้านได้เลยนะคะ
ทีนี้เรามาคุยกับชาวบ้านอีกนิดนึงค่ะก็สวัสดีค่ะ
เตรียมพร้อมยังไงบ้างคะคืนนี้ คืนนี้ก็เตรียมประมาณ
ชาวบ้านผมประสานแล้วว่าน้ำจะขึ้นมาก็ประมาณสี่ทุ่มอืม
ให้เตรียมการ ชาวบ้านเรา มีมีอะไรที่
คนพิการอะไรที่นี่หนักใจเหมือนกัน คนเป็นห่วงเหมือนกัน
คือเห็นบอกว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยให้คนป่วยคนแก่ออกไปแล้วนะ
กลับมาอีก ครับ ก็ยังยังอยู่อยู่อีกคนหนึ่งครับผม เดี๋ยวผมช่วยดูแลครับ
แต่เดียว ค่ะคืนนี้ก็ไม่ต้องนอนกันแล้วนะต้องช่วยกันดูนะครับผม
ก็ช่วยกันชาวบ้านที่เป็นผู้ชายก็จะช่วยกันดูครับทีนี้ที่นี่เราก็ต้องมีการเรื่องของ
เตรียมจุดอพยพอยู่ตรงนี้ด้วย ครับ อ๋อเตรียมเตรียมเตรียมเตือนไว้แล้วเผื่อ
หลายวันแล้วเตือนเรื่องเนี้ยเรื่องน้ำท่วมเนี้ยไอ้นี่หนักหนักใจเหมือนกันเนี่ย
ปีนี้ก็โดนหนักเหมือนกัน น็อก นี้ นะคะทางน้องทหารพรานหญิง
ซึ่งเป็นคนใน ก็กำลังประกาศแจ้งเตือนชาวบ้านนะคะว่าคืนนี้สี่ทุ่มน้ำจะมา

ค่ะและนั่นก็เป็นการประกาศแจ้งเตือนนะคะว่ากรมอุตุนิยมวิทยานั้นได้มีการประกาศแจ้งเตือนนะคะว่า
น้ำและปริมาณฝนที่จะมาที่นี่ก็ขอให้ประชาชนนั้นเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เอาใจช่วยชาวสายบุรีค่ะในการที่จะรับมือกับมวลน้ำก้อนนี้ด้วยนะคะ
และทั้งหมดเป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่อำเภอสายบุรี
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากอำเภอสายบุรีจังหวัด ขออภัยค่ะจังหวัดปัตตานีค่ะ